ร้องได้ให้ล้าน

ตัวช่วยของคุณลุงสมบัตินะครับ

ก็คือ ข้ามเพลงนี้ไปเลยครับ รับแล้วหนึ่งหมื่น

ต้องไปเก็บผักบุ้งแล้ว ได้แน่ ตอนนี้ผ่านไปแล้วเพลงที่หนึ่งโดยที่ลุงยังไม่ได้ร้องเลย ได้แว่นแล้วล่ะได้แว่นแล้วหมื่นนึง
ตอนนี้ตัวช่วยก็ยังเหลืออยู่เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเพลงที่สองเพลงนี้เดี๋ยวเปิดให้ฟังก่อน
เพลงนี้เป็นสองหมื่นแล้วถ้าเกิดฟังแล้วลุงร้องเพลงนี้ได้ลุงได้สองหมื่น
แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวลุงฟังแล้วไม่ไหวแล้วหลานเอ้ยอยากหยุดก็รับเลยหนึ่งหมื่น
ฟังก่อนดีกว่าว่าลุงอาจจะรู้จักเพลงนี้ก็ได้และอาจจะร้องได้
ครับถ้าพร้อมแล้วนะครับอินโทรเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทมาเลยครับ

เพลงนี้ ประมาณ ยังไงคะ
แล้วพวกผมจะไม่ยังไงครับเนี่ย
ก็ไม่มีใครรู้เลยตอนนี้ค่ะ

แล้วเพลงนี้ลุงคุ้นชินร้องได้ไหมคะ

เพราะว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่เกี่ยวกับชาวนา
เพราะผมเนี่ยอาชีพจากพ่อจากแม่มาก็ลูกชาวนา
ก็เลยจะชินกับเพลงนี้ อ่าตั้งแต่เด็ก ชินนะ
คุณลุงคิดว่าเพลงนี้พอได้
เพราะฉะนั้นอันแรกถ้าเกิดคุณลุงไม่ร้อง
อย่างที่ผมบอกไปหนึ่งหมื่นได้แน่แต่ไม่ได้สองหมื่นนะ
แต่ถ้าจะเสี่ยงลองร้องเพลงนี้ดูเลือกที่จะสู้
บอกผมว่าสู้ครับหนึ่งหมื่นไม่ได้แล้ว
แต่ถ้าสู้แล้วเกิดลุงร้องเพลงนี้ผิด
หนึ่งหมื่นที่มีอยู่เนี่ย เหลือครึ่งเดียวเหลือห้าพัน
แต่ถ้าร้องได้ได้สองหมื่น
ตัวช่วยอย่างที่ผมบอกยังเหลืออีกสองอัน

สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท

จะสู้หรือจะหยุดครับ

ผมว่าลุงใช้ตัวช่วยดีกว่า

ตอนนี้เลือกไปแล้วคือแผ่นที่สอง
แผ่นเหลือเลือกได้อีกสองแผ่น ในหกแผ่น
คุณลุงครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ไม่ใช้ ลุง

เดี๋ยวจะหาว่าแป๊บไม่แน่

แบบว่าทำไมแบบว่าถึงไม่ใช้คะ

และอยากจะร้องให้คนทางบ้านได้ฟังว่าเพลงเก่ามันเป็นยังไงเพราะยังไง

โอกาสที่คนอายุแบบนี้
ปูนนี้จะได้มีโอกาสมาแสดง
ศักดิ์ศรีแล้วก็คำว่านักสู้ในตัวเองเนี่ยมัน
ไม่มีถึงแม้จะร้องไม่ได้หรือว่ามันจะผมได้มีโอกาสแล้วนี่เป็นโอกาสของลุง ขอให้ได้สองหมื่นบาทนะครับ
แล้วก็แหมเท่เหลือเกินตัวช่วยยังเหลืออีกต้องสองตัวใครจะนึกใครจะนึก ให้สำเร็จนะแต่ถ้าไม่สำเร็จก็ไม่เป็นไร นี่แหละ
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ สู้ๆค่ะ
อย่าดูหมิ่นชาวนาเหมือนดังตาสี
เอาผืนนาเป็นที่พำนักพักพิงร่างกาย
ชีวิตเอ่ยไม่เคยสบายฝ่าเปลวแดดแผดร้อนแทบตาย
ไล่ควายไถนาป่าดอน เหงื่อลินหยด หลั่งลงลดแผ่นดินไทย
จนผิวดำเกลียมไหม แดดเผามิได้อุทธร
เถิงพระกายมีปลายเคียงนอนสาบปลายกลิ่นโคลนเคล้าโชยอ่อน
ยามนอนหลับแล้วใฝ่ฝัน
กลิ่นโคลนสาบปลายคล้าวกายหนุ่มสาวแห่งชาวบ้านนา
ไม่ลอยเลิศฟ้าเหมือนชาวสวรรค์
หอมกลิ่นน้ำปรุงพุงอยู่ทุกวันกลิ่นกละแจะจัน
หอมเอ่ยผิวพรรณนั้นต่างชาวนา
อย่าดูถูกชาวนาเห็นว่าอับเฉา
มือถือเคี้ยวชันเข่า
เกี่ยวข้าวเลี้ยงเราผ่านมา
ชีวิตคนนั้นมีราคา
ต่างกันแต่ชีวิตชาวนา
บูชากลิ่นโคลนสาบไฟ
ต้องขอ ปรบมือนะครับ
ให้กับเพลงนี้ปรบมือให้กับคนแต่งเพลงปรบมือให้กับคนร้องเพลง
เพลงนี้เป็นเพลงที่ถ่ายทอดชีวิตของกระดูกสลังของชาติออกมาได้อย่างถูกต้องตรง
ตรงครับร้องตรงซื่อ
ตอนแรกบอกชื่อศิลปินเนี่ยเป๊กไม่ทราบชื่อแต่พอฟังเพลงแล้วเป๊กร้องเพลงนี้ได้ด้วย
ใช่ครับเพลงนี้ผมได้ยินตอนเด็กนะฮะ
เนื้อเพลงไม่ได้มีอะไรพิษดารเลยนะตรงซื่อไม่น่าจะผิดนะ
สมบัติร้องแล้วมีความมั่นใจขนาดไหนคะ

ร้อยเปอร์เซ็นต์มาดูกันเลยครับ
สำหรับเพลงที่สองครับมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณลุงสมบัติร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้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
จนผิวพรรณเกรียมไหม้ พัน อ่า คำว่าอะไรนะ พัน
คุณลุงร้องว่า จนผิวดำเกียร์ไหมมันต้องจนผิว จนจนผิวพรรณเกียร์ไหม
ผิดผิดคำว่าพันตัวเดียว พอบอกว่าผิดปุ๊บเลยลุงเลยถึงนึกออกใช่ไหมเนี่ย
อ่าเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ถูกต้องครับ
จนผิวพรรณเตรียมไหม เมื่อลิ้นหยด หลั่งลงลดแผ่นดินไทย จะใช่หรือไม่นะครับ
จนผิวดำเกลี่ยมไหม ถูกต้องครับต้นฉบับร้องว่าจนผิวพรรณเกรียมไม้
ลุงสมบัติร้องเป็นจนผิวดำเกรียมไหม ถูกต้องครับ รู้ร้องผิดแล้วรู้เลย แต่ว่า
จุดเดียวเองนะ จุดเดียวเอง จุดเดียวเพลงนี้ก็คือเพลงกลิ่นโคลนสาบควาย
ศิลปินคุณชาญเย็นแข ค่ะลุงสมบัติลุงมานี่นะคะ
ลุงเนี่ยได้มาให้ให้คนที่ดูรายการของเราได้รู้ว่า
ใช้ชีวิตแบบไหนถึงสุขภาพดีแล้วก็แข็งแรงได้อย่างนี้นะคะแล้วก็จิตใจเบิกบานด้วยนะ
เกิดมีคนเขาเห็นใจเขาสงสารลุงเขาอยากจะให้ลุงเนี่ย
ได้มีแว่นตาได้มีฟันได้มีอะไรเนี่ยเขาเกิดอยากจะติดต่อลุงเนี่ยเบอร์อะไรครับ
อันนี้ผมก็พลาดพลาดตรงนี้ไปก็คงจะไม่ได้ฟัน
แต่ว่าใครจะบริจาคใครจะมีน้ำใจนะครับ
หรือจะเป็นทันตแพทย์ที่ไหนแล้วแต่ติดต่อผมนะผมก็อ่า
เบอร์นี้เลย ตรงนี้มันจบแล้ว ครับ เพราะไอ้คำว่าพันกับดำเนี่ย
ครับ ไม่เป็นไรลุง
ผมจะชมชมชมได้ได้ชมได้ไหมชม ชมชมไปก่อนลิเก อ่ามือไม่ไม่ ได้สิครับได้ฮะ ไม่ไม่ เพราะไหนๆจะไปแล้ว
มีความหวังนึกว่าจะมาขอจับมือเรา เปล่าเลยขอไมค์ ไม่ละลาบละล้วง

สวยแท้ ไม่มี ที่ติ
เหมือนดอกมะลิแลบาน
เสมือนเรณูชูการ
อยู่ในสถานซ่อนเล้น
ไม่มีที่ติใครจะมาต้อง
สวยเอ่ยเหมือนดังจันเพ็ญ

ก็มีเงินปลอบใจนะครับ
เป็นทุนไปสู้ชีวิตให้กับลุงสมบัตินะครับ

ได้ให้ล้าน

น่ารัก
เราก็ภูมิใจนะครับที่ได้มาทำรายการนี้นะครับ

แล้วได้ให้กำลังใจให้เงินทุน
ถึงแม้มันจะไม่มากหรือไม่เยอะเท่าไหร่

ทุกท่านเอาไปสู้ชีวิตกันต่อไป
วันนี้เดี๋ยวเราปิดรายการไปพร้อมกับความเบิกบานที่ลุงสมบัติทิ้งไว้ให้นะคะ
สามารถกลับมาพบกับพวกเราได้ค่ะนะคะ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาดีแบบนี้ค่ะ
บ่ายโมงตรงค่ะทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองค่ะ ครับ

สวัสดีค่ะ
วันนี้ ได้ห้าพันไม่ตามเป้าสองหมื่นที่จะทำฟัน

เป็นเงินที่สูงสุดสำหรับชีวิตผม
หลังจากออกจากบ้านมา ห้าพัน บาทถือว่ามากครับ
ถ้ามีโอกาสจะมาสู้สู้สู้
ขอเชิญทุกท่านมาร่วมรายการกับพวกเรานะครับ
เป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะ
หมอบอกว่าโรคนี้ต้องใช้เลือดที่มียากระดูกสันหลัง

เดือนหนึ่งต้องใช้เงินประมาณหมื่นกว่าบาทค่ะ
ตัดสินใจขายบ้านเลยค่ะ
ปีเนี่ยที่เราประคับประคองกันมาเนี่ยคุณพี่ละมุน

อันนี้ยังไม่รวมที่ขายบ้านขายรถขายที่นะคะ
คือรวมทั้งหมดแล้วหนูว่าน่าจะตกประมาณสักสองแสนห้า ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์
ขวัญเจ้าดวงจิตแม่